ทุกคนได้รับผลกระทบเหมือนกันหมดเลยนะคะ

ยามที่บ้านเราเดือดร้อน

มันเหมือนกับว่าเป็นหยาดน้ำทิพย์ชะโลมใจ
ตู้ปันสุกค่ะคุณผู้ชมมันเกิดขึ้นถามว่าเป็นไงอะตู้ปันสุกนะฮะ
เอาล่ะจัดขึ้นภายใต้โซโลแกนหยิบไปแต่พอดีถ้าท่านมีก็แบ่งปัน
พอจะเดาออกกันไหมคะเดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะ
ผมขอพูดประโยคนึงคือขณะที่ข่าวนี้ยังไม่ได้เล่านะ
แต่มันมีความรู้สึกมันมีความแบบอิ่มเอม

เห็นคนที่เขาเอาไปให้แล้วเอาไปเอาไปเอาออกมากินอะ

บางคนเนี่ยเขาท้องเขาร้องเขาไม่มีจะกินจริง
พอเห็นตู้ปันสุกเนี่ยยิ้มได้ยิ้มออก
ความอิ่มมันก็เป็นสุขอย่างหนึ่งไง ใช่
ใช่ค่ะคุณผู้ชมที่ถามว่าพอจะเดาออกไหม
นี่แหละค่ะเขาเอาลักษณะคล้ายตู้กับข้าว
เอาไอเดียดีแบบนี้มาจากอังกฤษ ต่างประเทศ

แล้วก็ให้คนที่พอมีไปแบ่งปัน
เอาอาหารข้าวสารอาหารแห้งต่างไปใส่แบบนี้
อาหารสดก็มีนะคะไปใส่แบบนี้
ถามว่าจุดเริ่มต้นไอเดียนี้มาจากไหน
คุณดูสิปลากระป๋องอะไร
ดูดิกินข้าวหรือยัง น่ารักเนอะน่ารัก
คนให้ก็มีความสุขคนได้รับก็อิ่มท้องอิ่มใจกันไปนะคะ
เรื่องราวดีแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ในนามกลุ่มอิดน้อยโดยมีการเปิดเผยทาง
ผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าสุภกฤษแบงค์กุญชาติวิจิตรค่ะ
นำเรื่องราวแบบนี้มาบอกเล่านะคะบอกว่าตัวเขาเองกับเพื่อน
แล้วมีการเริ่มทำนำร่องไปก่อน ห้า ตู้
หลายคนถามรสลินบอกเร็วๆห้าตู้มีที่ไหนบ้าง บอกสิบอก

ตู้แรกอยู่ที่บริเวณสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดหน้าร้านประจักษ์เบเกอรี่
แล้วก็ตู้ที่สองอยู่ที่ถนนเพชรเกษม ห้าสิบสี่
หน้ายุวพุทธสมาคมแห่งประเทศไทย
ตู้ที่สามในกรุงเทพอยู่ที่ใกล้กับเราด้วย

อันนี้เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป ใกล้สโมสรตำรวจ

ไม่ใช่ไปหยิบออกไปเติม ค่ะ
ตู้ที่สี่จุดที่สี่ค่ะตลาดบางคอแหลมนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งตู้อยู่ต่างจังหวัดระยอง

และที่นี่ห้าจุดทำกราฟิกให้ดูแบบนี้เลย

นั่น สิ อ่า น่าจะมี นะผมว่าแต่เป็นอาหารแห้งไง ปลามงปลาหมึกนะ
โลแกนอย่างที่บอกไปคือหยิบไปแต่พอดีถ้าท่านมีก็แบ่งใส่ตู้

ไม่ใช่นี่นี่คือประเด็นที่คุณทัศนัยพูดเลยนะ

เพราะหลังจากที่ไอเดียแบบนี้ถูกเผยแพร่ออกมาใน เฟซบุ๊ก นะ
มีคนเข้าไปถามกันเยอะว่าขโมยไหม
แล้วบางคนเนี่ยคือเอาไปแบบเวอร์หรือเปล่า แบบล้วงใส่ถุงไป
ถามกันมาเยอะนะคะบางคนก็บอกว่าโอ้ตู้แบบนี้เติมเท่าไหร่ไม่เคยเต็ม
เติมเท่าไรไม่เคยพอหรอก แต่คุณคะคิดผิดหมดเลย
เพราะอะไรรู้ป่ะบางจุดเนี่ยมันล้นออกมาจากนอกตู้อะ
คนให้มากกว่าคนไปเอาอะคนให้มากกว่าคนรับนะคะ
แล้วกลายเป็นเรื่องดีเพราะเจ้าของบอกว่า
ก็มันเป็นบทพิสูจน์เหมือนกันนะว่าคนไทยเนี่ยยังมีน้ำใจต่อกัน
เพราะจากคลิปเมื่อสักครู่เห็นแล้วใช่ไหมคะ
ว่าคนนำข้าวสารอาหารแห้งขนมนมเนยมาใส่เยอะมาก
แล้วมีข้อความแทนคำขอบคุณด้วย นะให้เขียนค่ะ ให้เขียน
ทีนี้เอาล่ะนักข่าวของเราคุณครินกมุตโยธินน้องพีชผู้สื่อข่าวโต๊ะการเมืองไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปดูหน่อยจุดที่เราไปดูใกล้ออฟฟิศเรา
ซอยวิภาวดีหกสิบตรงนี้คุณเห็นไหมเต็มตู้

เต็มเลยนะคะ ตอนที่ไปเนี่ยคุณคารินบอกว่าตอนแรกคิดว่าจะเห็นภาพคนไปหยิบไปโกยใช่ไหมโกย

คนไปใส่คนไปใส่ในเวลาเดียวกันก็มีบางคนที่เป็นคนเดือดร้อนมาหยิบของบริจาคจากตู้
คุณคารินก็ตั้งข้อสังเกตแล้วก็สังเกตอยู่นะคะบอกว่าแต่ละคนเนี่ยคือหยิบไปพอทาน
ไปแต่พอดีไม่ได้เอาไปแบบเยอะ

ไม่ใช่ แล้วก็มีการพูดคุยกับคนที่เอามาให้ด้วยนะคะบอก
บอกว่าบอกกับเราแบบนี้บอกว่าอิ่มใจที่เป็นผู้ให้
ตามกำลังที่จะพอทำได้จนกระทั่งตนเองเนี่ยไม่เดือดร้อนอืม
ก็ไม่ได้ว่าให้เยอะอะไรจนแบบเอ็นดูเขาเอ็นเราขาด
ไม่ใช่นะคะ ใช่ มีปลากระป๋องมีอะไรก็ใส่เข้าไป
เป็นโครงการดีค่ะที่สะท้อนให้เห็นว่าคนไทยเนี่ย
ยังมีน้ำใจกันในช่วงวิกฤตโควิดแบบนี้นี่แหละ

การให้แบบที่ไม่ต้องหวังผลอะไรครับใครอยากได้ก็ได้ใครอยากให้ก็ให้
นี่คือเสียงของผู้ให้อิ่มใจทั้งผู้ให้สุขใจทั้งผู้รับ
เจ้าของไอเดียไหม คุณแบงค์คุณแบงค์กับเพื่อนคุณน่ารักมาก คุณแบงค์เนี่ยชื่อจริงคือชื่อคุณสุภกฤษกุลชาติวิจิตรนะคะเมื่อวานนี้คุณครินก็ไปพูดคุยด้วยบอกว่าโครงการแบบ เออ

ปันที่ไม่สิ้นสุดเพราะแนวคิดนี้ก็คือการให้ทีละน้อยให้ผู้รับได้อย่าง

เพียง ทีนี้อย่างที่คุณถามต่อว่าหนึ่งจะมีเพิ่มอีกไหม สองถ้าเกิดว่าโควิดคลี่คลายไปแล้วเออ
แบบนี้ไอเดียดีแบบนี้จะยังคงอยู่ไหมเดี๋ยวฟังคุณแบงค์ตอบหน่อยค่ะ
ตอนแรกที่เราทำเนี่ยเราไม่อยากที่จะให้เอามาทีแบบเยอะ
สมมุติว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จลูกทีสิบรังอะไรพวกนี้

คอนเซ็ปต์ที่เราทำคือเราอยากให้ คนในทุกระดับเนี่ย
สามารถจะแบ่งปันกันได้ไม่ได้โลกสวย
ในห้าตู้มีคนโกยอยู่แล้ว
อย่างตู้นึงเนี่ยที่รู้ชัดเลยเนี่ยที่เพชรเกษมห้าสิบสี่
พอวางปุ๊บมีเด็กเนี่ยตัวเล็กปั่นจักรยานมาเลย
แล้วเอาเป้มาแล้วโกยโกยโกย

เพราะว่าคนก็รู้ว่าใส่เสร็จหนูโกยหนูโกยหนูโกยหมดดังนั้น

ถ้าหนูอยากจะเอาหนูเอาไปเฉพาะที่กินนมกระป๋องหนึ่งขนมถุงหนึ่งพอ

ดีจังเลย เนอะ
มันทำให้สังคมได้สอนกันเองด้วย

คุณแบงค์ยังไม่ได้ตอบใช่ไหมว่ามี

เห็นบอกว่าเดี๋ยวรอดูก่อนนะคะ

แต่หลังจากที่โควิดขี้คลายแล้ว

สิ่งที่ให้คำตอบได้ดีที่สุดก็คือ
อยู่ที่สังคมนั่นแหละพร้อมที่จะแบ่งปันหรือเปล่า

สักกระเบือยันเรือรบที่มีความจำเป็นต่อการใช้ชีวิต

มาม่าที่มีสักสิบห่อที่บ้าน
บางคนอาจจะไม่สามารถตั้งโรงทานได้ใหญ่

บอกแล้วเป็นหยาดน้ำทิพย์ชะลมใจพอได้ไหม